เอาจากกรณีที่นักเรียนม หก ไปเรียนกวดวิชานะคะแถวแถวงามวงวาน
จากนั้นมีคนร้ายค่ะทำทีเข้ามาล็อกคอเหมือนเดินกอดคอรู้จักกันเลยนะ
และหลังจากนั้นมีคนเดินคุมเชิงอยู่ด้านหลังอีกหนึ่งคน
แล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่ในห้างพาขึ้นพาลง
ในช่วงที่พาขึ้นพาลงเนี่ยนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายไว้ได้ทั้งหมด
นี่จะเป็นหนึ่งในคนร้ายคนร้ายมีสองคนนะ
เสื้อดำหนึ่งคนแล้วก็สวมเสื้อขาวอีกหนึ่งคน
คนที่สวมเสื้อดำเดี๋ยวจะไปล็อกคอเด็กมหกและอีกหนึ่งคนสวมเสื้อขาว
พฤติกรรมของเขาหลังจากนั้นก็คือบอกให้น้องบังคับให้น้องโทรศัพท์หาพ่อ
โอนเงินมาให้เขาหน่อย สี่พัน บาท
ถามว่าเขาประสบความสำเร็จไหมวันนั้นเขาประสบความสำเร็จเพราะว่าพ่อไงคะ
ก็กลัวลูกจะเกิดอันตรายโอนเงินมาให้หลังจากโอนเงินมาให้แล้ว
คนร้ายสองคนนี้ช่วงที่เขากอดคอน้อง
เป็นคนคุมเชิงพาเดินขึ้นลงขึ้นลงหลังจากที่คุณพ่อโอนเงินเสร็จให้เรียบร้อย
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ
กรณีนี้ค่ะความคืบหน้าล่าสุดคือตำรวจควบคุมตัวได้แล้วทั้งสองคนเลยนะคะ
พลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธำรงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูทรนนทบุรี
แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนค่ะ นายวินิตจันนิเวศอายุ ยี่สิบหก ปี อีกหนึ่งคนเป็นทหารสื่อสาร สิบเอกโชคชัย นามมูลน้อย ข้อหาคือร่วมกันชิงทรัพย์ผู้อื่น
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดเพื่อพาทรัพย์นั้นไป
หรือเพื่อให้พ้นการจับกลุ่มและร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดา
อย่างที่บอกไปนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกพฤติการของคนร้ายทั้งสองคนไว้ได้อย่างชัดเจน
เมื่อสักครู่นี้เป็นหลักฐานสำคัญก็คือเสื้อผ้าที่เขาใส่ในวันก่อเหตุ
ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวทั้งสองคนนะคะ
ได้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งถนนงามวงวาน
จุดนี้จับกลุ่มนายวินิตได้อีกหนึ่งจุดจับกลุ่มนายโชคชัยได้
ก็คือที่ห้องเช่ารายวันซอยแจ้งวัฒนะ๑๔
หลังแถลงผลการจับกลุ่มนำทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยหนึ่งในผู้ต้องหาอ้างว่าแค่เข้าไปถามเด็กขอยืมเงินค่ารถเมย์เท่านั้นเอง
แต่ก็อ้างว่าแต่ก็อ้างเด็กว่าตัวเองมีปืนเอาฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ค่ารถเมย์ ยืมจะไปไหนครับค่ารถเมย์ จะกลับ
อย่างไรก็ตามการสอบสวนของตำรวจนะคะคนร้ายทั้งสองคน
รับสารภาพว่าอ้างว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไปดื่มกินที่ร้านคาราโอเกะเช็คบินมาหนึ่งหมื่นบาท
ขอทางร้านจ่ายไว้ก่อน สองพัน บาท และส่วนที่เหลือนี่อีก แปดพัน
เดี๋ยวจะหาเงินมาจ่ายให้แต่สัปดาห์หนึ่งผ่านไปแล้วหาเงินไม่ทัน
ทางเจ้าของร้านคาราโอเกะที่ไปติดตังค์เขาไว้เนี่ยโทรศัพท์มาทวงตลอดเลย
แล้วไม่มีเงินไปให้เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจลงมือก่อเหตุมากอดคอน้องมหก
และบังคับให้เขาโทรไปหาพ่อให้โอนเงินมาให้เนี่ยนะคะ
และเงินตรงนี้เขาบอกเขาจะเอาไปจ่ายร้านคาราโอเกะที่ไปดื่มกินกันมา
ก่อนหน้านี้เคยถูกจับกุมข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สาม ปีที่แล้วปี ห้าเก้า
ไปก่อเหตุในพื้นที่สพเมืองสมุทรสาคร
ตอนนั้นสารตัดสินจำคุก ห้า ปี พ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปีที่แล้วและสุดท้ายค่ะ
ยังมีนิสัยเดิมมาก่อเหตุลักษณะคล้ายแบบเดิมอีกครั้งค่ะ